คุณผู้ชมคะกรณีนี้ค่ะมันมีคนไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเก้าสดผ่านเฟซบุ๊ก
ทำร้ายร่างกายลูกสาวของตัวเองอายุเพิ่งสามขวบ
การทำร้ายร่างกายขอไม่อธิบายก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่ามันก็โหดร้ายสำหรับเด็กนะคะ
แต่การทำร้ายร่างกายเด็กเนี่ยเหมือนกับทำประชดภรรยา
คือกลัวภรรยาจะปันใจให้ชายอื่นอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ทำร้ายเด็กคนเห็นตอนเขาสดผ่านเฟซบุ๊ก
คนก็เลยพยายามจะหาพิกัดว่าอยู่ตรงไหน
พอรู้พิกัดก็แจ้งตำรวจให้ไปช่วยเด็กหน่อย

สรุปคือเป็นพ่อลูกอะแล้วตำรวจก็ตามไปตำรวจจับเลยนะคะ
เพราะทำแบบนี้ถึงแม้ว่าเป็นลูกตัวเองก็ทำไม่ได้ทำร้ายลูกไม่ได้นะคะ
คือชาวเน็ตเขาตามหาพิกัดจนเจอว่าอยู่ในชุมชนป้าแดงถนนพระรามสอง
เจ้าหน้าที่ก็ไปแต่สิ่งที่เจอก็คือเจอหนังสือเรียน
ของเด็กนักเรียนชั้นเตรียมอนุบาลเจอเสื้อผ้าเจอตุ๊กตา
เจอของใช้เด็กมีม้วนเชือดถักสีดำเนี่ย
สิ่งของที่เป็นของเด็กค่ะคุณผู้ชม
แต่ไม่เจอเด็กนะคะไม่เจอเด็ก
ส่วนพ่อเนี่ยอยู่ในห้องพักค่ะ
คือตำรวจได้เบาะแสมาว่าคือพ่อเอาลูกหนีไปบ้านญาติ
แล้วก็ไปจับได้ที่บุรีรำเด็กปลอดภัย
ตำรวจก็ควบคุมตัวพ่อเนี่ยกลับมาที่กรุงเทพ
เพื่อที่จะสอบปากคำเนี่ยของใช้ของเด็กอะค่ะ
อยู่กำลังวัยแบบสามขวบน่ารักน่าเอ็นดูของเล่นน้อง

แต่ทำไมพ่อถึงลงกับลูกเนอะจะประชดภรรยา
ทีนี้ค่ะก็ได้มีการประสานแม่เด็กนะคะ
แม่เด็กอายุยี่สิบเก้าก็ไปให้ปากคำที่สนบังมศ
เจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ทีมสหวิชาชีพก็มาร่วมด้วยนะคะ
แม่ของเด็กบอกว่า เธอก็ไม่ได้ไปมีแฟนใหม่อะไร
ไม่ได้ย้ายไปอยู่กับแฟนใหม่ตามที่พ่อเด็กบอกนะ
แต่ที่ต้องแยกกันอยู่กับสามีที่เป็นพ่อเด็ก
ก็เพราะว่าสามีทำร้ายร่างกายเธอเป็นประจำเลย
ตั้งแต่แยกกันได้ยินข่าวว่าสามีทำร้ายลูกสาว
ครั้งนี้ที่เป็นข่าวเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกนะ
แม่เด็กบอกว่าครั้งนี้อย่างน้อยคือครั้งที่สามแล้วนะคะ

สาเหตุที่ทำร้ายลูกก็คืออยากให้เธอกลับไปอยู่ด้วย
แต่เธอบอกเธอไม่เอาไม่อยากกลับไปอยู่ด้วยแล้ว

แต่เธอบอกว่าคราวนี้เธอจะเอาลูกไปดูแลเองค่ะ
เขาก็จะหาว่าเออที่เงียบเพราะว่ามันเป็นจริงใช่ไหมอะไรอย่างนี้
ถ้ามีครั้งไหนที่แบบว่าไม่รับโทรศัพท์เขาอย่างนี้
เขาก็จะเป็นแบบนี้เขาก็จะมีอารมณ์ขึ้นมาอีก
เขามีอารมณ์ขึ้นมาทันทีเขาตีลูกก่อน
ถ้าตีลูกตอนที่อยู่ด้วยกันเขาไม่ได้ตีค่ะ
อืม ไม่มีแต่เป็นฝ่ายเขาเองที่มาใช้ความรุนแรงกับพวกเรา

ที่ผ่านมาเราอยากเอาลูกไปดูแลอยู่แล้วใช่ไหม ใช่

เคยค่ะเขาบอกว่าถ้าหนูไม่อยู่แล้ว
แล้วทำไมต้องเอาลูกไปจากเขาอีกเขาจะอยู่ยังไง

ใช่ก็คือบอกแล้วว่าเคยมีแล้วครั้งนึง
ก็เลยบอกว่าเออจะไม่อะไรนะปรับตัวนะ

ก็อยากเป็นครอบครัวไม่อยากให้น้องมีปัญหา
ส่วนตัวพ่อเด็กค่ะก็คุยกับทีมข่าวของเราก่อน
ที่ตำรวจจะนำตัวไปสอบปากคำนะคะ
บอกว่าเป็นการแสดงเพื่อประชดภรรยา
ไม่ได้แบบทำร้ายลูกจริงๆอุ้มลูกอยู่ไม่ได้แขวนคอลูกคือในภาพมันเป็นลักษณะเหมือนกับจับลูกแขวนคอค่ะคุณผู้ชม เนี่ยเราก็พยายามตะโกนเสียงดังๆต่อหน้านักข่าว
ว่าผมรักลูกรักเมียผมเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยนะคะ
คือยังไงครับ เราบอกให้ ที่เราตัดสินใจทำลูกเราไปเพราะว่า

จริงเหรอพี่ คือมั่นใจว่าไม่ได้เจ็บ ไม่เจ็บจริงผมอุ้มไว้ครับผม
กี่ครั้งแล้วพี่เตี้ยเราทำอย่างนี้มากี่ครั้งละ แล้วแล้วพี่ที่น้อง
ร้องว่าหนูเจ็บหนูหายใจไม่ออกอะพี่คือยังไง

บอกให้น้องพูดหรือว่าน้องรู้สึกอย่างนั้นจริง ตัวตัว เปิดใจเลยพี่ ผมรักลูกผมครับผม
รักลูกผม ผมไม่ได้อยากทำครับผม ทำไมถึงทำแบบนั้นครับ เรา
เมียผมหนีไปครับผม หลังจากนี้ยังอยากคบกับกับ
เมียอยู่เหมือนเดิมไหม ยังอยากคบกับเมียไหมพี่ตอนเนี้ย อะอะเข้าไปเข้าไปเราอยากพูดอะไรอยากพูดอะไรถึงเมียบ้างอยากพูดอะไรถึงเมียบ้างครับ คบไหมพี่เปิดใจเลยพี่

ทีนี้ทางญาติฝั่งภรรยาของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ

เขาก็รักกันดีนะคะสามีภรรยาคู่นี้
ก็ช่วยกันเลี้ยงลูกมาตลอด

ก่อนหน้านี้ตอนอยู่ห้องเช่า

ไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำร้ายลูกแบบนี้

ญาติของฝั่งภรรยาเขาบอกว่าไม่มีใครยอมนะคะ
เรื่องแบบนี้ต้องดำเนินคดีแบบให้เด็ดขาดนะคะ
ปกติเขาลูกรักลูกเขาดูแลลูกเขาไหม

ถ้าเกิดกลับมาจะอยู่บ้านหลังนี้อีกให้อยู่ไหมเนี่ย ไม่นั่นแล้วก็ถ้า

แค่แจ้งความแล้วทางตำรวจเขาไม่ยอม
ทางตำรวจก็ไม่ยอมก็ทำ ทำแบบนี้มันมันเกินไป
คุณผู้ชมคะลองดูตรงนี้ค่ะ ครับ
สุดท้ายเนี่ยพ่อเด็กถูกแจ้งข้อหานะคะ
และต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ข้อหาแค่ทำร้ายร่างกายหรืออะไรนะคะ พยายามฆ่าค่ะ โดนข้อหา